เรื่องแสบให้ได้ดูกันต่อค่ะมีหลายคลิปเลยค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาก่อเหตุอะไรไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ก่อเหตุกันกลางถนนไล่ตีกันกลางถนนไปดูคลิปแรกกันก่อนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองแถวแถวบางขุนเทียนกรุงเทพค่ะ
เนี่ยค่ะ รถก็เยอะคนก็แยะแต่เช้าเลยมีทั้งมีดมีทั้งไม้อาวุธครบมือ
วิ่งตัดหน้ารถแล้วก็ไล่ตีกันแบบนี้
โอ้โหเสียงอาวุธตอนที่มันตีใส่กันนะ
ใช่คนอยู่แถวนั้นเขาก็กลัวนะก็ทำได้แค่ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน

คือเหมือนวัยรุ่นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็เป็นสิบคนต่อกลุ่มอะค่ะครับ
มีอาวุธมาเต็มเลยแล้วก็เนี่ยวิ่งตัดหน้ารถกันไปมาไล่ตีกันแบบนี้นะคะ
คลิปนี้ก็แชร์ต่อกันเยอะคนก็วิจารณ์กันหนักว่า
เอาจริงพอเถอะไอ้วัยรุ่นในนักเรียนนักเลงยกพวกตีกันยังมีอยู่อีกเหรอ

เนี่ยค่ะแจ้งพิกัดนิดนึงนะคะเจ้าหน้าที่จะได้ไปดำเนินการนะคะ
แถวบางขุนเทียนแยกพระยามนเขตบางบอนกรุงเทพเมื่อเช้านี้เองนะคะ
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งครับเป็นวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ไล่ทำร้ายกัน
กลางถนนบางนาตราดนะฮะถึงขั้นปลาระเบิดใส่กันด้วยนะ

อยู่นู่นอยู่ด้วยเพชรเพชรไล่ไล่ไปดิ อยากเห็นว่ะ
ควักเขาว่าควักมีด

คันนั้นอะ เออ
โดนโดนโดนโดน

เอาเอาเอาเอา

ระเบิดมาแล้ว นี่

ระเบิด
ระเบิดจริง มันก็เจ้า เว้ย นี่ไงอีกลูกหนึ่งแล้วสนั่นรถ สนั่นครับ
กระทบกระทบระเบิดมืออย่างเงี้ยกระทบมือชัวร์

นะโอ้โหแต่มันแม่
จริงคือไม่กลัวไม่กลัวกฎหมายไม่
ใช่เนี่ยครับเป็นวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ไล่ทำร้ายกันนะฮะ
มีหญิงสาวนั่งซ้อนท้ายด้วยนะคันหนึ่ง
วัยรุ่นอีกคันหนึ่งก็ขี่รถพยายามที่จะประชิดให้ได้
ใช้มีดฟันด้วยนะอ่าพยายามขี่รถตามกันนะครับ
อีกคันก็หนีนะจนที่สุดแล้วคันหนึ่งก็ ปลาระเบิดปิงปอง
ว่าเป็นระเบิดปิงปองนะปลาใส่คู่อริไปสองครั้ง
รถคันอื่นก็วิ่งอยู่บนถนนเยอะแยะไปหมดนะครับ
รถยนต์ที่ตามหลังมาคนที่โดยสารอยู่ในรถเขาก็เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเด็กตีกันครับมีระเบิดมีมีดบนถนนเส้นบางนาตราดถ่ายเพื่อเก็บเป็นหลักฐานให้กับคนที่ถูกตามทำร้ายใช้แจ้งความ
แต่เหตุการณ์นี้ก็ยังไม่รู้ว่าแต่ละฝ่ายเป็นยังไงกันบ้างเพราะจากหลังจากนั้นอีกสองคันมันก็จักรยานยนต์มันก็ขี่หายไปครับค่ะ
หนุ่มที่อยู่คนเดียวเลยต้องวิ่งหนีอ่ะค่ะตรงนั้นคนเยอะรถก็เยอะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนโรงเรียนราชศรีมาวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นคาดว่าเป็นช่วงเลิกเรียนพอดีด้วยนักเรียนเต็มหน้าโรงเรียนเลยแล้วมันก็มาตีกันแบบนี้ดูสิน้อง
นาดไหนนะคะแต่ก็ตามภาพอะเจ้าหน้าที่ก็ตามต่อดำเนินการต่อนะคะเอาผิดทั้งสามคนน่ะเนี่ย อย่าให้มันหนีไปกลางถนนแล้วถูกรถชนตายเลย โหดไปไหม โอ้โห โหดไปคุณอะโหดตลอดอะ